อาการแม่ไม้มวยเกาหลีออกมาฮะ

คุณเขากำลังจะกังนำสไตล์หรือเปล่า?

แต่เขาจริงเขาเหมือนอยากจะมีเรื่อง

นี่คือลียองฮุก
อายุ ยี่สิบห้า ปี

มาเพื่อการกักตัวก่อนก่อนจะไปเที่ยวที่อื่นเนี่ย
กักตัวที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอแม่สอด
จังหวัดตากกักตัวก่อนแล้วเจ็ดวัน

วันที่เจ็ดอาการรุนแรงหนักเลยฮะหนัก
ขนาดไหนอารวาสทำลายข้าวของจากนั้นเดินถอดเสื้อออกมาริมถนน
จนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ต้องพาตัวมาที่โรงพยาบาลแม่สอด
พอพามาที่แม่สอดอาการมันยังไม่จบ
อาการมันก็ได้ออกแบบนี้นี่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วนะฮะ

เพราะว่าดูรูปร่างหน้าตาแต่งกายก็ดูดีปกติมาก
แต่พอมาที่โรงพยาบาลอาการมันยิ่งร้อนแรงเข้าไปใหญ่
เกิดอาการคล้ายกับคนอยากจะมีเรื่อง
แล้วพอเจ้าหน้าที่จับแขนเนี่ยล็อกกุญแจมือละข้างหนึ่งนะ
สะบัดหลุดอะถอดเสื้อแล้วก็สะบัดหลุด
จนกระทั่งมีการเต้นฟุตเวิร์กอีกท่าหนึ่ง

กว่าจะสามารถคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
สุดท้ายแล้วก็ต้องไปพบแพทย์อีกครั้ง
ตกลงแล้วเนี่ยมีอาการแบบนี้เรื่องอะไรกันแน่

แต่ว่าเขาเนี่ยเบื้องต้นเหมือนว่าเขามีความเครียด

ตกจากอะไรกันแน่ทั้งสองอย่างเลย
ไม่อยากจะกักตัวสิบสี่วันนะครับ